กับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ บุคลากรทางการแพทย์
ของโรงพยาบาลขอนแก่นค่ะได้มีการร้องเรียน
ของโรงพยาบาลได้กลิ่นเหม็นของโรงกำจัด

ซึ่งมีกลิ่นเหม็นอยู่ใกล้ตึกผู้ป่วย แล้วก็อยู่ใกล้แฟลตของบุคลากรนะคะ
โดยนักวิชาการสำนักอนามัยและสิ่งแวดล้อมกรมอนามัย
ได้มีการตรวจวัดระดับความเข้มข้นของกลิ่น
จากโรงกำจัดขยะติดเชื้อปรากฏว่ากลิ่นรบกวนเกินมาตรฐานค่ะ

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นท่านเองก็ออกมายืนยันนะคะ
ว่าการบริหารจัดการขยะติดเชื้อนั้น
บำบัดขยะของโรงพยาบาลมีการนำเครื่องกำจัดขยะแบบไอน้ำมาใช้
ในกระบวนการของการกำจัดขยะติดเชื้ออย่างได้มาตรฐาน
ไม่กระทบสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอนอันนี้ผู้อำนวยการบอกนะคะ
เพราะว่าเมื่อขยะติดเชื้อเข้ามาถึงโรงบำบัดค่ะ
จะมีกระบวนการในการคัดแยกชั่งน้ำหนัก
ก่อนจะเริ่มการทำลายขยะติดเชื้อด้วยพลังงานไอน้ำ
แล้วก็ต่อมาคือการบดขยะก่อนระบายน้ำทิ้ง
แล้วก็เทขยะออกจากเครื่องบำบัดขยะ
พอบำบัดเสร็จสิ้นนะคะไอ้ตัวฝาบนนะคะ

ส่วนฝาล่างก็จะเทขยะลงไปผ่านการกำจัดเชื้อออก
แล้วก็มีการเทขยะมัดรวมขยะไปทิ้งเหมือนขยะทั่วไปเลยนะคะ
ซึ่งกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที
อย่างไรก็ตามทางด้านของนายธีรศักดิ์นายกเทศมนตรีขอนแก่น
ก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
ท่านบอกว่าการสร้างอาคารเนี่ยเป็นไปอย่างเป็นได้มาตรฐานนะคะ

แต่ว่าปัญหาเรื่องกลิ่นเนี่ยสร้างความเดือดร้อนจริง
เบื้องต้นได้มีการสั่งชะลอการกำจัดขยะติดเชื้อแล้ว
โดยเฉพาะประเภทชิ้นเนื้อหรือว่าของมีคม
เพื่อรอการตรวจสอบจากทางกรมอนามัยก่อนค่ะ